มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงสำนักทรงแห่งหนึ่งนะครับ
ที่มีผู้ชายที่บอกว่าเป็นปู่ฤษีอยู่ที่ปฐุมธานี
ทำพิธีเสริมเสน่ห์ให้กับหญิงสาวหลายคน
แต่ว่าภาพที่ออกมาเป็นลักษณะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่มากทีเดียว
เป็นอย่างไรนั้นติดตามจากรายงานครับ
ภาพร่างทรงปู่ฤษีตนหนึ่งกำลังทำพิธีทางขาสาวเพื่อเสริมเสน่ห์
ไม่เท่านั้นยังมีมือยื่นออกไปเหมือนรูปคลำของลับจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์
เผยว่านี่คือการทำพิธีด้านเมตตามหานิยมเสริมเสน่ห์
ภายในสำนักปู่ฤษีแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
หลังเรื่องราวนี้ถูกนำมาเผยแพร่แชร์ในโซเชียลเกิดแรงกระเพื่อมวิพากษ์วิจารณ์ทันที
เพราะอาจเข้าข่ายอนาจารย์
สืบสาวราวเรื่องทราบว่าสำนักปู่ฤษีที่ทำพิธีตั้งอยู่บ้านเลขที่สี่สิบ
ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ขณะที่ภายในสำนักพบเครื่องรางของขลังจำนวนมาก
เช่นเสียงพ่อแก่และรูปปั้นเทพองค์ต่างจำนวนมาก
แต่ที่สะดุดตาคือรูปปั้นผู้หญิงที่กำลังแหกขาจนเห็นอวัยวะเพศ
ขณะที่ตัวอาจารย์บอยหายล่องหนอ้างติดภารกิจต่างจังหวัด
เจอเพียงครูศักยันต์และคนสนิทของอาจารย์บอยที่บอกว่า
พิธีกรรมที่เป็นกระแสคือพิธีครูกำเนิด
เป็นพิธีที่เน้นด้านเมตตามหานิยมเสริมเสน่ห์
โดยขั้นตอนพิธีกรรมเป็นการปิดแผ่นทองตามร่างกาย
ส่วนภาพที่ออกไปดูคล้ายอนาจารย์นั้น
เป็นท่าทางที่กำลังทำพิธีครูกำเนิด
ลักษณะที่เพศหญิงกำลังทางขาคือคลอดลูกนั่นเอง
พร้อมยืนยันภาพเหมือนมีการเอามือไปจับรูปไลค์
ความจริงแล้วเป็นการเอามือไปตบตัวยันที่บริเวณหน้าขา
เป็นการปลุกตัวเลขตัวยันตัวคาถา
ไม่ใช่การแตะอังลูกศิษย์แต่อย่างใด
พิธีกรรมตัวนี้วิชานี้เขาเรียกว่าวิชา

เปลี่ยนแผ่นทองในร่างกายเนอะ
ติดแผ่นทองในร่างกายกี่จุดกี่จุดกี่จุดอะไรอย่างนี้ก็ตามเคล็ดวิชา
มันเหมือนว่าภาพอนาจารย์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ท่าทางคือท่าทางนี้เขาเรียกว่าท่าทางของ
ค่าทางครูกำเนิด
ท่าทางเหมือนการที่แม่เนี่ย
นั่งนั่งคลอดลูก
ส่วนที่เห็นในรูปเหมือนมีการไปจับไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ที่จริงมันไม่ใช่การจับหรอกครับมันเป็นการตบ
การตบนี่คือตบตบตัวยัน
ส่วนกระแสที่คนมองทางด้าน ลบ นั้นไม่ได้ ใส่ใจอะไรมากมาย Kita di Port
เนื่องจากเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว

บังคับให้คนอื่นมาเชื่อตามเราก็เป็นไปไม่ได้
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ปกติแล้วมีประชาชนทั่วไปเดินทางแวะเวียนเข้าออกสำนักเรื่อย
แล้วต้องโทรมาจองหรือนัดก่อน
เนื่องจากอาจารย์เจ้าของสำนักไม่ค่อยอยู่
นอกจากนี้ยังทราบว่ามีดารานางแบบเอมมี่แม็กซิม
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์บอยด้วย
โดยส่วนตัวก็อยากจะศักยันต์บ้างเพื่อโชคลาภในการค้าขาย
แต่ก็เห็นคุณเอมมี่เขาโพสต์เรื่อยนะคะ

คุณเอมมี่เป็นใครอะ เอมมี่ไหม แม็กซิม เอาเหรอ ใช่
ค่ะเป็นลูกศิษย์ที่นี่ เหรอโดยส่วนตัวเราอยากสักบ้างไหม ฮะ เหรอ อยาก อยาก ใช่แต่ว่ายังไม่

พร้อมบอกด้วยว่าที่ผ่านมาบริเวณหน้าสำนักของอาจารย์บอย

โดยเฉพาะลูกศิษย์ที่มาจากประเทศมาเลเซีย

โดยเชื่อว่าทำให้ค้าขายร่ำรวย
ส่วนภาพที่สอบไปทางอนาจารย์

ที่ต้องใช้ดุลพินิษฐ์พิจารณา
ข่าวเทราะทีวี รายงาน